การซ้อมของทีมไทยนั้นถือว่าเข้มข้นมากนะครับ

เขาบอกว่าเกมนี้จะเป็นเกมห้าดาวอีกหนึ่งเกมนะครับ
ในการอุ่นเครื่องของทีมระดับเอเชีย
แล้วก็อยากให้แฟนบอลที่ไปสนามนั้นได้กำไรกลับมาจากเกมเกมนี้ครับ

โดยก่อนการซ้อมพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็พาลูกทีมรวมใจนะครับ
ถวายพระพร พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากอาการ ประชวรนะครับ
รวมถึงการเช็คความพร้อมของสิบเอ็ดตัวจริง
ที่จะลงสนามในเกมพบกับทีมชาติซีเรียวันพรุ่งนี้ครับ
ซิโก้บอกว่าเสียตัวจริงในเกมแรกนะครับมีแล้ว
เกมนี้เพราะนี่คือเกมระดับท็อปของเอเชียครับ
คงไม่รู้จะออมไปให้ใครนะครับนะ

ฉะนั้นมันไม่ใช่แค่หน้าที่ของนักฟุตบอลในสนาม
แต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับที่เป็นแฟนบอล

ถ้าใครไม่มาดูคิงครับครั้งนี้นะครับ

เป็นทีมชั้นนำของเอเชีย
ไม่ใช่ทีมอะไรไม่รู้นะครับ

แล้วฟีฟ่าให้เป็นการอุ่นเครื่อง
ของ ระดับท็อปเอ

บอลโลกรอบคัดเลือกไกลๆ สิบเอ็ดตัวจริงของทีมไทยนะครับที่เข้ามาลงสนามวันพรุ่งนี้ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับกวินธรรมสัจ
กองหลังไล่จากขวาไปซ้ายทริสตองโดอดิศรพรหมรักธนบูลเกษารัตน์และธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมกองกลางสามคนครับสรวัตรเดชมิตรสารัตอยู่เย็นและชนาธิปสงกระสินกองหน้าครับมงคลทศกรัยธีรศิลป์แดงดาและเกิกฤทธิ์ทวีการ บรรดาคู่ต่อสู้ของทีมไทยนะครับทีมอื่นๆก็ลง
ซึ่งทั้งสามทีมต่างก็ลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลา

แล้วก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเก็บภาพได้ สิบห้า นาที

ย้ำในเรื่องของโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คู่แรกสหรัฐอรับเอมิเรต

ผู้ชนะจะไปตัดสินแชมป์กันวันที่ห้ามิถุนายน
กฎิกานะครับไม่มีแชมป์ร่วมปีนี้นะครับ
ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษหาแชมป์เดี่ยวเท่านั้นนะครับ

ที่ไปนั้นได้ดูของดีแน่นอนครับ

ถ้าไปซื้อบัตรหน้าสนามก็ซื้อได้นะครับ

ขึ้นหน้าจอแล้วนะครับบัตรก็มีห้าราคานะครับ

คว้าถ้วยพระราชทานเนื่องในโอกาสที่
พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชครบ

เฟซบุ๊ค ทวิตเตอร์ และ อินสตาแกรม ครับ